กล้องหน้ารถจับภาพอุบัติเหตุประทึกที่นครศรีธรรมราชเอาไว้ได้นะฮะ
เพราะว่าเก๋งหักหลบรถมอเตอร์ไซค์
กระทั่งรถเก๋งไปชนเสาป้ายบอกทาง
โอ้โหคุณผู้ชมหักเกือบขาดเป็นสองท่อนเลยนะฮะ

โอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพของรถเก๋งคันนี้สิฮะ

เวลาเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุมันเร็วมากนะคุณนะ

เขาหักซ้ายนิดนึงแล้วเขาเสียหลักเองนะฮะ
แล้วก็ไปชนป้ายบอกเสาป้ายบอกทางแบบนี้

แล้วดูสิคือมอเตอร์ไซค์มีเหลียวมามองด้วยนะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่ไปเลยค่ะ
และคนที่ขับกับคนที่โดยสารมาบนรถเก๋งคันนี้นะครับ

คนนั่งเจ็บสาหัสแต่คนขับเจ็บเล็กน้อย
เพราะว่ามันฟาดฝั่งคนนั่งถูกไหม

กล้องหน้ารถคันนี้คันที่ตามหลังมาจับภาพอุบัติเหตุระทึก
เมื่อรถเก๋งเสียหลักไปชนกับเสาป้ายบอกทางอย่างแรงฮะ
จนรถมันหักกลางแบบนี้นะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาบ่ายสามของเมื่อวานนี้ สิบแปด เมษายนนะครับ
โดยรถยนต์เก๋งสีบรอนเงินทะเบียนกไก่ททสามเจ็ดสี่หกตรัง
ประสบอุบัติเหตุเสียหลักชนป้ายบอกทางนะครับ
ที่เกิดเหตุบนถนนสายตรังทุ่งสงศ์ที่อำเภอทุ่งสงศ
จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่บอกไป
ก็คือนางสาวชัตติมาสิริผลบุญนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ครับ
ส่วนคนขับคือนายพรศักดิ์ภูมิสถิตนะฮะซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุ
ผมขับรถมาจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนี่แหละครับ
่งหน้าไปที่ทุ่งสงศนครศรี

รถจักรยานยนต์ตอนแรกเขาบอกว่าวิ่งเลนซ้าย
และเกิดเปลี่ยนเป็นเลนขวาเข้าเลนกลางกระทันหันนะคุณ

คือจักรยานยนต์นู่นจะไปทางทุ่งสงศ์
จังหวะนี้ที่มันมีทางที่มันต้องแยกไปนะฮะ

เขาบอกมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ออกขวานะฮะ
ทำให้ตัวเขาเหยียบเบรกกระทันหันแล้วรถมันเสียหลัก
ก็เลยไปชนเสาแบบนี้นะครับ
มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวก็เอาคลิปนี้มาลงไว้